ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะฮะ
ตำรวจกำลังติดตามตัวหญิงสาวที่ต้องสงสัยด้วยนะครับ
เพราะว่ามีนักธุรกิจชาวจีนคนหนึ่งถูกแทงเสียชีวิตแล้วทิ้งศพไว้ในห้องน้ำ
ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับสพเมืองตรังเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังได้รับแจ้งเหตุ ใช่ครับ ถูกแทงไปยี่สิบกว่าแผล นี่คือเลือดเหรอคะ โอ้โห
เป็นรีสอร์ทในพื้นที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ตรงนี้เป็นลักษณะบ้านพักแล้วก็ห้องพักที่เขาให้เช่ารายวันนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตเป็นนักธุรกิจชาวจีนนะครับชื่อซีรุยลี อายุ สี่สิบสาม ปี
เขาเป็นเจ้าของโรงงานส่งออกไม้ยางพารานะฮะจุดที่เสียชีวิตเนี่ย
อยู่ในห้องน้ำในห้องพัก ในสภาพคว่ำหน้านุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียว
แล้วก็มีเลือดกระจายอยู่ทั่วห้องน้ำเลยส่วนสภาพศพนะครับ
มีบาดแผลถูกแทงทั่วร่างกายนะฮะ ถ้าจุดที่เป็นด้านหน้าของลำตัวเนี่ย
มีเก้าแผล ที่แผ่นหลังอีกสิบเอ็ดแผล รวมแล้วยี่สิบแผล ค่ะ
จุดที่คาดว่าทำให้เสียชีวิตจะเป็นแผลจุดที่แทงเข้าที่หัวใจนะฮะ
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงก่อนจะมีคนมาเจอศพ
ภรรยาของนายลีนะฮะ หลังได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจก็มาที่ที่เกิดเหตุนะครับ
นี่มาถึงเขาก็นี่ฮะเห็นศพสามีก็ซุดลงกับพื้นเลยนะครับ
ร้องไห้นะฮะ นี่แหละครับเสียงร้องไห้ของภรรยาของผู้ตาย
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุเจอแว่นตาเจอนาฬิกาของ
อ่าอยู่ในห้องนะฮะของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
แล้วก็โทรศัพท์หนึ่งเครื่องกับทรัพย์สินอื่นเนี่ยหายไปเจอแต่แว่นตากับนาฬิกา
รถเก๋งฮอนด้าแอคคอร์ดสีขาวหมายเลขทะเบียนสองขอไข่ททหารเก้าหกห้าห้า
กรุงเทพมหานคร ที่ผู้ตายขับออกมาจากบ้าน ก็หายไปจากห้องเช่าที่เกิดเหตุด้วย
ในห้องก็ยังมีขวดเบียร์ที่ดื่มแล้วเจ็ดขวดนะครับบุหรี่หนึ่งซอง แล้วก็ถุงยางอนามัย
ที่ยังไม่ได้ใช้งานตกอยู่สองชิ้น จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
พบว่าเมื่อวานนี้นี่ฮะเวลาประมาณสิบหกนาฬิกา ผู้ตายขับรถเก๋งมาที่นี่
พร้อมกับผู้หญิงที่เป็นหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่ง นี่คือผู้ตายนะครับ นายซีรุยลี
เขามาเปิดห้องพัก โดยเปิดแบบค้างคืน ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท จากนั้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที
ผู้ตายเนี่ยออกมาจากห้องมาซื้อเบียร์ เพื่อเอาไปดื่มที่ห้องพัก
รถเก๋งคันสีขาวคันนี้ แล้วก็มาถึงช่วงเที่ยงเที่ยง
ของวันนี้สิบหก พฤษภาคม แม่บ้านเนี่ยโทรศัพท์ไปที่ห้อง
เนื่องจากเห็นว่าเขายังไม่ออกมาเช็คเอาท์ หรือไม่ต่อเวลาอยู่ต่อด้วย
ค่ะ โทรไปก็ไม่รับสาย ก็เลยไปเคาะประตูเรียก
ไม่มีใครมาเปิดประตูนะครับแต่มีเลือดเนี่ยมันไหลออกมาหน้าห้อง
แม่บ้านก็เลยแจ้งพนักงานให้มาตรวจสอบ
พอไปตรวจสอบเปิดเข้าไปดูก็เจอศพอยู่ในห้องแล้ว
คาดว่าคนที่ขับรถออกไปตั้งแต่ช่วงตีสองเมื่อคืนเนี่ย
จะเป็นหญิงสาวที่มาด้วยกับผู้ตาย
ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังกระจายกำลังในการติดตามแล้วก็ตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดตามถนนอยู่นะฮะเผื่อใครพบเห็นนะครับทุกผู้ชมครับ
พบว่ารถเก่งคันนี้ไปอยู่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
โอ้โหดูสิโอ้โหแล้วมาเจอศพช่วงเที่ยงวันนี้